คุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคิริขันนะคะคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ
เดินไปทิ้งขยะแล้วเสียชีวิตนะคะหลายคนสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณลุงคนนี้คือคุณลุงสำรองนะคะแกอายุหกสิบปี
แกเป็นผู้พิการทางสมองและการเดินเพราะว่าเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน
สภาพศพเนี่ยแกนอนคว่ำหน้าอยู่แต่จะเห็นว่าที่ขาค่ะ
เลือดนี่ไหลท่วมแล้วก็แห้งกรังอยู่เลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเลือดจำนวนมากเลยแห้งติดอยู่ตั้งแต่หน้าแข้งซ้ายจนถึงปลายเท้า
ใกล้กันมีถังขยะเก่าที่มีคราบเลือดติดล้มอยู่
และที่หลุมทิ้งขยะเนี่ยห่างออกไปประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลอะไรนะคะแต่ว่า
ที่หน้าแข้งข้างซ้ายที่เลือดไหลออกเยอะค่ะ
นี่มันมีลวดเหล็กแทงติดอยู่
เป็นลวดที่ผูกก้นถังขยะเอาไว้ไม่ให้มันล้มไม่ให้มันหล่นเนี่ย

และอาจจะลื่นตกลงไปในหลุมเลยถูกลวด
ที่กันถังขยะหล่นแทงหน้าแข้งเลือดไหล
คงพยายามจะลากถังไปเก็บที่เดิม

แล้วพอแกเสียเลือดมากแกก็เลยหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตเพราะไม่มีใครเห็น
เบื้องต้นญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
นะคะเพราะทุกคนก็คิดว่าน่าจะเกิดจากเสียเลือดมากนี่แหละ

อาจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูค่ะ
อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์

เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเลือดจะต้องออกจากร่างกายเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถึงจะเกิดภาวะช็อกจนเสียชีวิตได้
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นคราวเคราะห์ของแกจริง
ถึงแม้ลวดจะเล็กและแทงเข้าหน้าแข้ง
แต่มันอาจจะไปแทงโดนเส้นเลือดแดงใหญ่

และประกอบกับผู้ตายแกเป็นผู้พิการด้วย
ก็เลยไม่สามารถห้ามเลือดหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ก็จะเกิดภาวะ น่าจะเกิดขึ้นจากการที่ลวดเหล็กไปปัก

จนทำให้เส้นเลือดฉีกขาดและเลือดไหลไม่หยุด
จนเกิดภาวะช็อกจากการเสียเลือดมากจนเสียชีวิตตามมาครับ
ซึ่งการเกิดภาวะช็อกจากการเสียเลือดมากนั้น
จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ
เช่นหากมีโรคประจำตัวร้ายแรงร่างกายอ่อนแอ
ก็มีโอกาสเสียชีวิตเร็วกว่านะครับ

เบื้องต้นเนี่ยทางสพปรานบุรีก็ส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอย่างละเอียด
แล้วก็มอบให้กับญาติญาติและครอบครัวนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ